คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะที่ขอนแก่นนะคะ
คือตำรวจระดับผู้กำกับการสอบสวนเลยค่ะพาครอบครัวไปเที่ยววันหยุด
แล้วก็ขึ้นบินพารามอเตอร์แต่คุณผู้ชมค่ะ
มันมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นอันนี้ภาพตอนขึ้นบินน่ะนะคะ
ขึ้นไปได้แค่นาทีเดียวค่ะร่วงตกลงมา จากความสูงสิบเมตร
ร่างกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
พารามอเตอร์ก็คือบินอยู่ในพื้นที่ตำบลเขื่อนอุบลรัฐ
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะคะ พันตำรวจเอกณัฐเดชนามอามาต
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้กำกับการสอบสวน
กลุ่มงานตรวจสำนวนคดีกองบังคับการกฎหมายและคดี
ตำรวจภูทรภาคสี่ท่านนี้นะคะตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
ท่านเป็นคนบังคับเครื่องพารามอเตอร์ แล้วมันมีการบันทึกภาพเอาไว้
วินาทีสุดท้ายที่เครื่องร่วงตกลงมา
ก็คือช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
คือเครื่องตกลงมาด้านล่างคือขึ้นไปได้นาทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ร่วงตกลงมาเลย จนท่านบาดเจ็บสาหัส
รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุคือริมเขื่อนอุบลรัฐมีร้านอาหารมีคาเฟ่อยู่เยอะ
มีนักท่องเที่ยวไปกางเต็นต์กันอยู่อะค่ะแล้วก็มีคนขึ้นบินพารามอเตอร์กันด้วยนะคะ
ตำรวจสพออุบลรัฐก็เลยบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปกับครอบครัวแล้วไปกับเพื่อน
ไปกางเต็นต์แล้วก็ขึ้นบินพารามอเตอร์ช่วงเย็นเนี่ยเหมือนกับว่าขึ้นบินเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้คือจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
คาดว่าเป็นช่วงที่เลี้ยวเลี้ยวพารามอเตอร์แต่หักมุมแคบเกินไป
ทำให้ร่มไม่มีแรงยก ไม่มีแรงยกที่จะส่งให้บินขึ้นฟ้าค่ะ
ก็เลยร่วงตกลงมา มีการตรวจสอบเครื่องยนต์พารามอเตอร์แล้วนะคะ
เครื่องยนต์ทำงานได้ตามปกติก็เลยคาดว่าสาเหตุคือช่วงจังหวะหักเลี้ยวอะค่ะ
เราก็เลยส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ
ไปที่สภ.อุบลรัฐค่ะ ก็ไปเจอพารามอเตอร์ที่เป็นของใช้ส่วนตัวของผู้เสียชีวิต
ที่ถูกนำไปเก็บไว้เป็นของกลางอะนะคะลำนี้ค่ะ ใบพัดแตกหัก
โครงใบพัดฝั่งซ้ายบุบแล้วยุบเลยนะคะเพราะว่าฝั่งซ้ายคือฝั่งที่ตกลงมากระแทกกับพื้น
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ ไปเจอเศษใบพัดหล่นกระจัดกระจาย
มีหัวไมค์สื่อสารก็ตกด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้นะคะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
นายเจริญอายุ หกสิบเก้า ปี เล่าให้ฟังว่าจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็จะมีนักบินพารามอเตอร์มาบินกันทุกปีค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมากันช่วงต้นปีเพราะว่าเป็นช่วงน้ำลดพื้นที่ริมน้ำมันจะเป็นทุ่งกว้างนะคะ
ผู้เสียชีวิตมากับกลุ่มเพื่อนหลายคนมากับครอบครัวด้วยตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์มากางเต็นท์นอน
บินรอบแรกช่วงเย็นวันเสาร์ใช้เวลาบิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงพอช่วงเย็นวันอาทิตย์ก็คือช่วงเย็นเมื่อวานขึ้นบินอีกรอบหนึ่ง
มีพารามอเตอร์อยู่บนท้องฟ้าประมาณสี่เครื่องค่ะผู้เสียชีวิตขึ้นบินไปได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงๆ
บนความสูงประมาณสิบเมตรแล้วเหมือนจะมีจังหวะที่เหวี่ยงตัวเลี้ยวขวา เครื่องหล่นลงมากระแทกพื้นนะคะ
คือตัวนายเจริญนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ในเปรย์อยู่ที่บ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงดังเหมือนอะไรตกลงมากระแทกพื้นก็เลยหันไปมองแล้วก็เพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาวิ่งไปช่วยเหลือค่ะ
ตอนขึ้นบินผมไม่ผมไม่ได้ดูได้ยินเสียงตก ดังดังดังเสียงดังตุ๊บผมก็หันมาดูเห็นแต่เพื่อนวิ่งกูเข้าไปหากัน
เขามาบินกันเยอะไหมฮะ
มามาเยอะมาเยอะประมาณห้าเครื่องหกเครื่องแต่ละปี
ตรงนี้เนี่ยคนมาบินกันเยอะไหม ก็
พวกเดิมเลยครับคิดว่าเป็นพวกเดิมเลย
มีอยู่ หลายปีก่อนมาตกอยู่นี่ตกอยู่นี่
ไม่เก็บไม่เก็บมันบินมาต่ำ
มันรู้ว่าเครื่องมันไม่ปกติมันก็ค่อยลง
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
คือพื้นที่บริเวณเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยค่ะเป็นของการไฟฟ้า
ไม่มีการออกใบอนุญาตลานบินสำหรับพารามอเตอร์
ก็การขึ้นบินก็ถือเป็นสิ่งที่ขัดกฎหมายนะคะ
คือใครจะขึ้นบินพารามอเตอร์เนี่ยจะต้องเรียน
มีชั่วโมงบินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ชั่วโมงแล้วก็ต้องขอใบอนุญาต
พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยค่ะจะต้องไปขออนุญาตกับทางสมาคมอย่างเนี้ย
ก็คือต้องไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเสียค่าธรรมเนียมแปดร้อยบาทต่อปี
แต่ส่วนใหญ่เขามองว่ามันอาจจะเสียเวลาแล้วบินมันไม่ได้ยากอะไรดูเหมือนง่าย
หลายคนก็เลยไม่ได้ไปขอใบอนุญาตแต่ว่าทางในส่วนของทางผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการบินพารามอเตอร์อยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเราได้คุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
คือครอบครัวได้ไปรับร่างพันธุ์ตำรวจเอกนัทเดชมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดป่าศรีตะวันอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางจุรีพรอายุห้าสิบสี่ปีเล่าให้ฟัง
ว่าสามีชอบพารามอเตอร์เป็นชีวิตจิตใจ
เล่นมาเป็นสิบกว่าปีมีความเชี่ยวชาญมาก
เป็นระดับครูฝึกเลยค่ะคุณผู้ชมครับ
ที่ผ่านมาเคยประสบอุบัติเหตุ
พารามอเตอร์ตกมาแล้วแต่ครั้งนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก
ภรรยาเคยขอให้เลิกเล่นเพราะเป็นห่วง
แต่สามีไม่เลิกค่ะสามีบอกว่าชอบ
ใจรักขอเล่นไปตลอดชีวิต
ภรรยาบอกว่าก็เคยคิดนะว่าสักวันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก
แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะร่างของผู้เสียชีวิตก็คือ
กระดูกแขนขาซี่โครงหักนะคะ
ภรรยาเองก็เลยบอกว่าอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน

มันเป็นอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะทำอะไรที่มันไม่เสี่ยงน่าจะดีกว่า
เพราะครอบครัวหรือคนที่อยู่ข้างหลังเป็นห่วงค่ะ
เราก็เตือนเขาตลอดว่าไม่ไปได้ไหม
เขาชอบ เขาชอบ เขาก็บอกเขาชอบเลิกไม่ได้
เกษียณก็จะเล่นที่คุยกันนะคะที่คุยกันล่าสุด
ก็ประมาณนี้แหละ ค่ะ ใช่ใช่ แสดงว่า ทุกวันหยุดของเขานี่คือเขาจะ

คือขอให้มีเวลาว่างก็จะไป
มันต้องมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่

พี่เนี่ยเหลือแค่ตัวเองกับลูกสองคน

คือคือคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังหน่อย

คือคือเป็นกีฬาที่อันตราย
ถ้าเลี่ยงได้ก็หาอย่างอื่นเล่นได้ไหมประมาณนี้
คือทางพันธุ์ตำรวจเอกนัทเดชผู้เสียชีวิต
ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สี่สิบห้า นะคะ
พรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พาคุณผู้ชมมาอีกที่หนึ่ง
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
เกิดเหตุพารามอเตอร์แบบสองที่นั่งตกลงไปในเขื่อนค่ะ
ห่างจากฝั่งประมาณหกร้อยเมตรช่วงเย็นสี่มีนาคม
กู้ภัยนั่งเรือเข้าไปช่วยเหลือได้หนึ่งคนนะคะ
นายประสิทธิ์วงสามารถอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นผู้โดยสาร
ส่วนคนบังคับเครื่องพารามอเตอร์คือนายมานพสกุลอิงครัฐอายุหกสิบเอ็ดปี
ลงไปในน้ำพร้อมเครื่องพารามอเตอร์สุดท้ายคือเสียชีวิต
สาเหตุคือลมแรงค่ะทำให้พารามอเตอร์เสียการทรงตัวแล้วตกลงไปด้านล่างนะคะ
คือจริงแล้วยังมีพื้นที่อื่นอีกนะคะเดี๋ยวไว้ค่อยมีเวลาจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
แต่ก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่าช่วงนี้มันมีอุบัติเหตุเรื่องของพารามอเตอร์อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน ครับ